คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องราวดีที่ทำให้ได้ยิ้มได้กันหน่อยนะคะ
เพราะว่าพลังน้ำใจจากคนในวงการบันเทิงเนี่ยยังส่งกันต่อเนื่อง
จากสถานการณ์โควิดสิบเก้าอย่างที่รู้กันนะคะว่า
หลายวงการเดือดร้อนทุกคนได้รับผลกระทบกันหมดนะคะ
อย่างนี้แหละค่ะคุณตูนแล้วก็คุณก้อยนะคะ
ให้กับผู้ป่วยวิกฤตโควิดสิบเก้านั่นเองนะคะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีของพี่ตูนและคุณก้อยรัชวินนะคะ
กับช่วงวันเกิดของพี่ตูนที่ผ่านมาค่ะ
ที่ได้นำเงินส่วนตัวไปร่วมบริจาคให้กับโรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ให้เป็นห้องความดันลบเพื่อต่อลมหายใจกับผู้ป่วยโควิดวิกฤต สิบเก้า นะคะ
พร้อมกับส่งเสื้อที่จัดทำขึ้นพิเศษ
เพื่อมอบให้กับบุคลากรทางการแพทย์อีกด้วยล่ะค่ะ
สองคนขอเป็น ส่วนเล็กๆในการทำ สิ่งนี้ให้ให้ให้มากกว่าน้อย
ให้เป็นความจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ

เล็กๆน้อยๆจากเรานะคะ เป็นเสื้อยืดค่ะ ซึ่งเป็นอ่าเรียกว่าเป็นเสื้อ
ทำเป็นที่ระลึกในงานแต่งงานของเรานะคะ ก็เป็นหน้าเราสองคนเอง
ก็หวังว่าเอาไปใส่เล่น ใช่ค่ะให้พี่ๆเจ้าหน้าที่ลองเอาไป
ใส่เล่นดูนะคะเผื่อแบบว่าอาจจะทำให้มีรอยยิ้มขึ้นมาบ้างนะ คะ อุ๊ย หรือไม่ ก็เครียดกว่าเดิม

คู่นี้น่ารักนะคะส่วนอีกหนึ่งคู่หวานค่ะ
ก้อยพี่โย่งก็มาพร้อมกับเรื่องราวดีเช่นกันนะคะ
บอกเลยว่าเขาตัดสินใจเลิกบุหรี่เพื่อเตรียมจะมีน้อง
จากวันแรกจนถึงวันนี้เจ้าตัวบอกว่าเลิกมาห้าปีแล้วค่ะ
แล้วก็ยอมรับเลยว่าไอ้การเลิกบุหรี่เนี่ยเป็นเรื่องยากสุดเลย
แต่พอเห็นภรรยาเขาตั้งท้องอย่างปลอดภัยแข็งแรง

ก็เลยทำให้เจ้าตัวรู้สึกเลยว่าความทรมานต่างที่เขารู้สึกว่า
มันยากจังเลยมันทรมานจังเลยในการเลิกบุหรี่เนี่ย
มันเทียบไม่ได้เลยกับความสุขที่เขามีในวันนี้ค่ะ
พร้อมกับหยอดทิ้งท้ายแบบหวานตามสไตล์ผู้ชายอบอุ่นด้วย
บอกว่าหลังจากนี้สิ่งเดียวที่จะขอเสพติดก็คือนั่นก็คือ
ความน่ารักของภรรยาและลูกเท่านั้นค่ะ
พ่อบ้านหลายบ้านนะลองเอาไปดูนะเทคนิคนี้นะ
ไม่ใช่แค่ว่าแบบเพื่อคุณจะมีลูกมีเบบีอย่างเดียวนะ
แต่เพื่อสุขภาพของคุณในระยะยาวด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ทั้งคุณพ่อคุณแม่เลยนะ
เดี๋ยวจะมีรูปตอนเขาคลอด
รูปตอนที่เขาเลี้ยงดูลูกนะท่าทางจะน่ารักนะบ้านนี้